เกษตรทำเงินนะครับจะพาไปดูเทคนิคของเกษตรกรที่เขาเลี้ยงหมูหลุม
เลี้ยงยังไงให้หมู หัวเราะมีความสุข
ถูกต้องทำยังไงนั้นติดตามพร้อมกันเลยในช่วงเกษตรทำ เงินเกษตร ทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ด้วยแนวโน้มความต้องการเนื้อหมูที่มีเพิ่มมากขึ้น
เลี้ยงหมูให้เติบโตเร็วและไม่เป็นโรคก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ที่เกษตรกรให้ความสำคัญเพราะเลี้ยงให้ดีรายได้ก็ดีงาม

ผู้บริโภคเนี่ยมีความเข้าใจนะครับในเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสถานประกอบการก็หันมาใช้เนื้อหมูที่เป็นออร์แกนิก

ที่นี่เกษตรกรเขามีพื้นฐานที่ดีในการทำระบบฟาร์มอยู่แล้วนะครับ
และยังปรับปรุงเพิ่มด้วยการหาวัสดุทางธรรมชาติมารองพื้นปูน
ถือว่าเป็นโชคดีของผู้บริโภคแล้วนะครับ
ฟาร์มขนาดกลางเขางดใช้ยาปฏิชีวนะและวัคซีนแล้ว
ก็เน้นมาปรับเปลี่ยนมาใช้วัสดุรองพื้นจากธรรมชาติมากขึ้นครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่หมูหลุมดอนแร่ฟาร์ม
อยู่ที่ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
มาพบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูหลุมที่หาวิธีช่วยลดต้นทุนการเลี้ยง
และหมูเนี่ยยังมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ
สุขภาพของหมูที่ดีขึ้นส่วนหนึ่งมาจากการปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่ด้วยนะครับ
ทั้งลดจำนวนหมูต่อคอกเดิมเนี่ยหนึ่งคอกเลี้ยงแปดตัว
ปรับให้เหลือเลี้ยงหมูคอกละหกตัวเท่านั้นครับ
ปรับเปลี่ยนวัสดุในรองก้นหลุมในคอกจากแกลบมาเป็นเปลือกมะพร้าวน้ำหอมครับ
ปรับเปลี่ยนแล้วผลดีที่ตามมามีอะไรบ้างครับพี่สุพศ
อีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้หมูเนี่ยโตเร็วขึ้นมากเลยนะครับ
พี่สุพธครับข้อดีของเปลือกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เปลือกมะพร้าวที่ได้มานะครับก็ หมูก็จะแทะเล่นนะครับ
หมูเนี่ยจะมีโรคอยู่แค่สองโรคโรคท้องเสียนะครับกับโรคระบบทางเดินหายใจนะครับ
ปรากฏว่าโรคอาการท้องเสียต่างๆเนี่ยมันกลับลดลง
มีสารเทนนินที่มีรสฝาดผมคิดว่าน่าจะทำช่วยให้อาการโรคท้องเสียเนี่ยลดลงได้
ใช้เวลาเลี้ยงขุนจากสี่เดือนลดเหลือเพียงสามเดือนก็สามารถจำหน่ายได้แล้วครับ
ที่นี่นะครับมีกระบวนการเลี้ยงหมูแบบครบวงจรตั้งแต่การผลิตแบบลดต้นทุนการดูแลและการแปรรูป
แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเขาไม่ได้สร้างรายได้แค่เนื้อหมูนะครับ
เกษตรกรเนี่ยยังเพิ่มรายได้จากการขายปุ๋ยที่ได้จากเปลือกมะพร้าวลองก้นหลุมผสมมูลหมู
และผ่านการหมักด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์นานถึง สามถึงสี่ เดือนครับ
กลายเป็นปุ๋ยคุณภาพดีที่ขายได้ดี
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โอ้โหหมูโตดีแฮปปี้มีความสุข

มีความสุข มีความสุขเหมือนหมูดิฉันก็สบายใจนะคะ